ข่าวแรกของเราในวันนี้พาคุณผู้ชมย้อนความทรงจำกันหน่อยนะคะ ถ้ายังจำประเด็นเด่นประเด็นร้อนนี้ได้นะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแอนนี่บลุ๊กเขาเคยออกมายืนยันนะคะ
ว่าการตั้งท้องลูกของเธอเนี่ยพ่อของลูกคือฟิล์มรัฐภูมิ
แล้วก็ยืนยันได้ว่า ดีเอ็นเอ ของพ่อเนี่ยก็อยู่บนหน้าของลูกค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมากับตลปัดเลยนะคุณ
ว่าดีเอ็นเอเนี่ยไม่ใช่ลูกของหนุ่มฟิล์ม
แอนนี่เลยต้องออกมาขอโทษต่อหน้าสื่อเรื่องราวดังกล่าวก็จบไป
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเมื่อไม่นานมานี้ ยังไม่จบเหรอ?
ถูกโลกโซเชียลแงะกลับขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กขอความเป็นธรรมให้ฟิล์มรัฐภูมิ
เนื่องจากมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของนักร้องหนุ่ม ค่ะ
และล่าสุดฟิล์มก็ได้ออกมาแสดงความรู้สึกถึงข่าวนี้ด้วยตัวเองอีกครั้ง
โดยยืนยันว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างค่ะ
ความจริงก็คือความจริงนะครับเราก็พูดมาตลอดอยู่แล้วครับ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยพอดีเหมือนมีใครเขาเอาขึ้นมาโพสต์ใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
ผมผมก็เชื่อมั่นในตัวผมเองอยู่แล้วครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่วันแรก
แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้คือทุกคนเนี่ยอย่าไปกระทบกับใครมากดีกว่าอย่างนี้
เพราะว่าจริงแล้วมันก็เป็นความผิดของผู้ใหญ่
ผมพูดเสมอว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองแล้ววันนี้มันก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นต่างคนต่างมีชีวิตใหม่
ก็ทำตัวให้ดีแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดี
เขาเรียกว่าแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาดและคึกขนองกันมาอะไรอย่างนี้ครับ
ภาพที่ติดเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่คนมองวันนี้เนี่ยพอข่าวเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น
คนก็มองกันใหม่ได้แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมผมรู้ดีอยู่แล้วว่าผมทำอะไรแล้วผมรู้ดี
แล้วว่ามันไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นทางของคุณ ฟิล์มรัฐภูมินะคะคุณผู้ชมแต่ต้อง ยอมรับนะคะว่าตอนที่มีกระแสข่าว คุณแอนนี่บรูคตั้งท้องเนี่ยต้ องบอกว่าตอนนั้นหนุ่ม ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยโดนหนักอยู่พอสมควรนะคะ ซึ่งด้านแฟนคลับเองเนี่ยพอมีข่าวออกมาชัดเจนแบบนี้ค่ะ อืมค่ะ โอ้โ ฮ โดนถล่มอืม ค่ะ
ผล ดี เอ็น เอ ออกมาชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยทำให้บรรดาแฟนคลับที่ เขาตามเชียร์คุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย เกิดความสงสารแล้ว ก็มีการติดแฮช ทงแฮชแท็ก ขอความเป็นธรรมให้กับคุณ ฟิล์มด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อืม ค่ะ ใช่ ๆ อืมค่ะ
ยอมรับนะว่าเราเห็นผลงานของฟิล์มน้อยลง คือต้องบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้
กระแสของฟิล์มเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงพอสมควรเลยนะคะซึ่งแต่เขาก็มีจุดยืนที่ยืนยันชัดเจนนะว่า
เขาไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ก็คือโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่ ดิฉันก็คิดว่ามันทั้งหมดทั้งมวลเขาก็คงจะรู้อยู่แล้วอะรู้อยู่แก่ใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พอสมควร แล้วล่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้มองจากวันนี้เป็นต้นไป
ฟิล์มบอกไว้แบบนี้นะคะทำปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เป็นผู้ชายโลกบวกหล่อไปอีกแล้ว เห็นไหมล่ะ
แบบว่าบวกขึ้นไปอีกตั้งหลายหัวใจ ใช่คือได้ใจดิฉันไปแล้วหนึ่ง
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนละกัน
เราเป็นคนนอกอย่าไปเข้าแบบไปคอมเมนต์อย่าไปอะไรดีกว่าดีกว่านะคะ